คุณผู้ชมคะช่วงนี้กีฬาหลายประเภทงดการแข่งขันนะคะ
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รัชนกอินทนนท์ค่ะนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยนะคะ
ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมจิตอาสา
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงไทยมืออันดับสามของโลก
นำทีมนักแบดมินตันโรงเรียนบ้านทองหยอด
พร้อมด้วยนางกรรมลาทองกรผู้อำนวยการสโมสร
เดินทางมาแจกขนมทองหยอดนะคะจำนวน สองพัน กล่อง
ที่เต็นต์ศูนย์มิสักวันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่ง
น้องเมย์บอกว่าช่วงนี้ไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมและโปรแกรมแข่งขันตามต่างประเทศค่ะ
ก็อยากจะทำความดีให้กับประชาชนที่มีความศรัทธา
ในองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ในอดีตทรงพระปริชาสามารถกีฬาแบดมินตันเป็นอย่างมาก
และเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เธออยากจะเล่นกีฬาแบดมินตัน
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติค่ะ
จริงแล้วเมย์ก็ยึดหลักของคำว่าการว่าทำดีไว้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างวันนี้เป็นวันที่ก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมค่ะ
ก็คิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่แบบมาแจกของให้กับประชาชน
เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ด้วยค่ะ
ในการปฏิบัติของเมย์คือการมีน้ำใจนักกีฬาค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือชนะค่ะ
เพราะว่าการทุกครั้งที่เราได้ลงเล่นมันเป็นเหมือนมิตรภาพอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้บุคคลในวงการมวยแฟนมวยซึ่งเป็นที่รู้จัก
ประกอบไปด้วยหนุ่ยกาแฟโบราณและน้อยเมืองนนท์
ซึ่งเป็นแฟนประจำในศึกยอดมวยไทยรัฐที่ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเป็นประจำทุกวันเสาร์
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
โดยหลังจากที่มวยงดจัดการแข่งขันในช่วงนี้
ก็ได้รวมตัวกันทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการเป็นจิตอาสาแจกกาแฟแจกน้ำดื่มฟรีเป็นประจำทุกวันนะคะ
เมื่อวานนี้แจกไปแล้วกว่า ห้าพัน แก้วค่ะ